กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ
เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของน้องตาจากจังหวัดสุราธานีนะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามสี่ข้อเอาใจช่วยครอบครัวของน้องกันนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
วันนี้เป็นหน้าที่ของเราแล้วนะคำถามทั้งหมดนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว
และเรื่องใกล้ตัวของครอบครัวเรา พร้อมนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญน้องตะมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง แต่ตะจะต้องเลือกก่อน
เป็นคนแรกและเรื่องแรกที่จะตอบ ตะจะต้องวิเคราะห์ให้ดีว่าภายในห้าเรื่องนี้
เรื่องไหนที่ตะตอบได้แล้วเรื่องไหนเหมาะกับพ่อเหมาะกับป้าเหมาะกับน้อง
ถ้าวางพลาดตั้งแต่ข้อแรกเรื่องแรกมีสิทธิ์พลาดนะลูก
พร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องทั้งหมดพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้เรื่องที่หนึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เรื่องที่สองธนาคาร เรื่องที่สามตาเที่ยง
เรื่องที่สี่ไทยรัฐทีวี เรื่องที่ห้าวง Silly Fools
ถ้าจะให้ผมเลือกผมจะเลือกวง Silly Fools แล้วก็ให้พ่อเลือกไทยรัฐ
เพราะพ่อชอบดูมาก อ้าวถ้าอย่างนั้นพร้อมไหม พร้อมครับ
พร้อมแล้วน้องตะเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ น้องตะเลือกตอบเรื่องวง Silly Fools ครับ Silly Fools
ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ครับ เพราะว่าผมชอบวงนี้แล้วก็ดีดกีต้าวงนี้เกือบทุกวันครับ
แล้วหนูเล่นกีต้าเพลงอะไร นี่ซีรีส์เพียงรักแล้วก็โซโลกด้วย นะครับ
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นก็คิดว่าอยู่ในใจหนูคงจะไม่ยากเกินไป
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ในภาพนี้วางแผงในปีพศใด
มีรูปให้นะครับมีรูปให้นะฮะ
ตัวเลือกที่หนึ่งพศสอง
ตัวเลือกที่สองพศ
ตัวเลือกที่สามพศ

เห็นรูปแล้วก็น่าจะจำได้เป็นพศสองห้าสี่สามครับ

ถ้าพร้อมแล้วน้องตะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับ
น้องตะพี่เอจะยังไม่เฉลยในช่วงนี้
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันทั้งหมดในช่วงหน้านะครับ
หนูจะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อดำขึ้นมาตอบคำถาม

และไทยรัฐทีวี

เชิญพ่อดำมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ชอบดูรายการอะไรมากที่สุดครับ

ก็จะเป็นเวลาแห่งความสุขของครอบครัว
ล้อมวงกินข้าวพูดคุยกัน

คำถามสำหรับเรื่องนี้

รายการเกมต่อชีวิต
ออกอากาศในช่วงเวลาใด

สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาฬิกาห้านาที

นาฬิกาสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาฬิกาสิบนาที

นาฬิกาสิบห้านาทีถึง

ปกติผมจะดูรายการ

แล้วก็มารายการเกมต่อชีวิต
วันวันเสาร์วันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาฬิกา

พร้อมแล้วพ่อดำเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่ง สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาฬิกาครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับพ่อขอให้โชคดีนะครับ
พ่อยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้พ่อจะต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

เลือกหนูนาพ่อจะเลือกเรื่องไหนให้น้องหนูนาขึ้นมา
ตอบคำถามตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนะครับ
คือเรื่องจังหวัดสุราธานี ธนาคาร และ ตาเที่ยง

จังหวัดสุราธานี ทำไมถึงเลือกจังหวัดสุราธานีให้กับน้องหนูนาครับ ครับ
หนูนากำลังศึกษาอยู่ด้วยครับ
เขาก็กำลังศึกษาอยู่ด้วยเนอะน่าจะรู้ข้อมูลนะครับขอให้โชคดีนะครับ
เชิญน้องหนูนามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หนูนา อยู่สุราธานีมากี่ปีแล้วลูก ค่ะ

เพราะฉะนั้นก็คุกคีอยู่กับสุราชเนี่ยนะ

สุราธานีเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีเกาะเยอะมาก

ถึงขนาดว่าเอาไปตั้งเป็นคำขวัญเลย

พอจะท่องได้ไหมคำขวัญของสุราช

ท่องได้ด้วยเหรอ ค่ะ เมืองร้อยก่อ

แต่คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จังหวัดสุราธานีมีเกาะทั้งหมด
จำนวนกี่เกาะ
ตัวเลือกที่หนึ่ง หนึ่งร้อยเกาะ
ตัวเลือกที่สอง หนึ่งร้อยสี่เกาะ
ตัวเลือกที่สาม หนึ่งร้อยแปดเกาะ

หนึ่งร้อยสิบสองเกาะ
ก็คือศึกษาว่าจังหวัดสุราษฎร์มี หนึ่งร้อยแปด เกาะค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วหนูนาเลือกตัวเลือกที่

ตัวเลือกที่สามหนึ่งร้อยแปดเกาะครับ
หนูนายังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้นะลูก
หนูจะเหลือป้าเล็กคนเดียว
แล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าเล็กขึ้นมาตอบคำถาม

นั่นก็คือเรื่องธนาคารกับเรื่องตาเที่ยง

ก็เพราะว่าป้าเล็กคลุกคลีกับตาเที่ยงมากที่สุด
น่าจะรู้เรื่องของตาเที่ยงมากที่สุดในบ้าน

ขอเชิญป้าเล็กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ป้าเล็กเป็นคนที่อยู่บ้านกับตามากที่สุดเนาะ จ้ะ ตา

ได้รับเงินผู้สูงอายุยัง

แล้วอย่างนี้ครับเวลาที่ไปอย่างนี้ใครต้องทำเรื่องใครเป็นคนทำเรื่อง

แต่ที่การที่ติดต่อราชการเนี่ย

คำถามสำหรับเรื่องนี้

ในบัตรประชาชนของคุณตาเที่ยง
สวมเสื้อสีอะไร

ตัวเลือกที่สี่สีเหลือง
ยายมั่นใจว่าพอต้องใส่เสื้อสีเทาไปทำบัตรประชาชน

ถ้าพร้อมแล้วป้าเล็กเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเทาครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับป้า

แล้วขอให้ถูกต้องแล้วก็ขอให้ถูกทั้งสี่ข้อด้วยในวันนี้นะครับ
เอาใจช่วยกันนะครับกับการตอบคำถามสี่ข้อ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจ
รักษาคนป่วยในบ้านได้หรือไม่
พร้อมกันนั้นเด็กในบ้านจะสามารถมีอนาคตทางการศึกษาได้หรือไม่
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ในบัตรประชาชนคุณตาเที่ยงสวมเสื้อสีอะไร

ป้าเล็กเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง